อีกสักเรื่องหนึ่งบนท้องถนนคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้ก็ยังรอความเป็นธรรมอยู่นะคะ
กรณีนักศึกษาสาวปีสองถูกมอเตอร์ไซค์พุ่งชนจนสลบคาทางม้าลายนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่มีการเยียวยาจากคู่กรณีนะคะ
วันนี้ทางเพจสายใหม่ต้องรอดพาน้องคนนี้ไปที่กระทรวงยุติธรรมค่ะ
ขอความช่วยเหลือนะคะในฐานะผู้เสียหายในคดีอาญาค่ะ
เหตุการณ์วันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาคือคุณนิพาดาอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นนักศึกษาค่ะเนี่ยค่ะของคณะวิศวกรรมศาสตร์ปีสองเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
กำลังข้ามข้ามตรงทางที่ควรจะข้ามด้วยคือทางม้าลาย
เนี่ยค่ะแล้วถูกมอเตอร์ไซค์พุ่งชนอย่างจังเลยนายพงพัฒน์อายุยี่สิบเก้าปี
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยคู่กรณีก็ไม่มาเยียวยาอ้างว่าไม่มีเงิน นะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
พานางสาวนิพาดาไปกระทรวงยุติธรรม
ขอความช่วยเหลือเยียวยาในฐานะผู้เสียหายคดีอาญาค่ะ
นางสาวนัทพัฒน์ยงใจยุทธ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมวันนี้มารับเรื่องนะคะ
แล้วบอกว่ากระทรวงยุติธรรมจะประสานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เร่งรัดติดตามคดีและพิจารณาเรื่องเงินเยียวยา
ตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายต่อไปค่ะ
นายเอกพบเนี่ยบอกว่าหลังเกิดเหตุคู่กรณี
ไม่เคยมาเยียวยาผู้เสียหายเลยอ้างเพียงว่าไม่มีเงิน
ซึ่งจริงแล้วสามารถช่วยเหลือได้ตามสมควร
แต่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวตรงจุดนี้นะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองเกือบ ห้าหมื่น บาท
ซึ่งเป็นการเซ็นยินยอมรับสภาพหนี้กับทางโรงพยาบาล

โดนรถชนแรงแบบเมื่อกี้นี้แล้วชีวิตต้องเปลี่ยนเนี่ย
ตอนนี้ก็หวาดกลัวไม่กล้าข้ามถนนคนเดียวตรงจุดนั้นอีกเลยค่ะ